สุดฮอตอย่างเบลล่ารานี
บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้ฮอตจริงอะไรจริง
สมกับเป็นนางเอกสุดฮอตแห่งปีเลยก็ว่าได้
เพราะหันไปทางไหนก็เจอแต่เบลล่าทั้งนั้นเลย

ลางผลงานทางจอเงินแบบเต็มตัว
ภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่ง

พร้อมกับผู้กำกับและเหล่านักแสดงนำของเรื่อง
อาทิเช่นแพทย์นับประพาโอ๊ตปราโมท
นาคอมชวนชื่นแล้วก็บอลเชิญยิ้ม
ที่มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
ซึ่งผลงานเรื่องนี้สาวเบลล่ายอมรับว่า

ฉีกคาแรคเตอร์ที่ผ่านมาจนแฟน

ส่วนเรื่องรายได้ที่หลายคนคาดหวังว่า
อเนี่ยเจ้าตัวน่าจะเป็นนางเอกโกยเรตติ้ง

จะทำให้เบลล่ากดดันหรือเปล่า

แล้วถ้าคนที่คนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างนี้
ก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะ

มันเป็นเรตติ้งสูงละครก็เรตติ้งสูงอะไรอย่างงี้ คนก็เลย

ไม่หรอกนะโอ้ย

ถ้าได้ก็ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องไปดูนะ

อีกหนึ่งคาแรคเตอร์ของเบลล่ารานีเลย